ตามกันต่อนะคะกับประเด็นเรื่องของที่ชาวประมงเขาไปจับลูกหอยแครงที่สุราธานี
แล้วปรากฏว่ามีตำรวจสามนายเข้ามาจับเอาปืนจี้แล้วก็บอกเขาทำผิดกฎหมาย

ก็ขู่กันโชคทรัพย์บอกว่าให้เอาเงินมาห้าล้านแลกกับการไม่ดำเนินคดี
จนชาวบ้านเขามีการโอ้โหล้อมรถเขย่ารถทุบกระจกรถจนแตก
เรื่องต้นตำรวจสามนายนี้เนี่ยกำลังถูกสอบวินัย

แต่ก็โดนเด้งออกจากหน้าที่ไปเบื้องต้นแล้ว
ทีนี้อันนี้คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
เมื่อวานเรารายงานไปเนาะว่าชาวบ้านกว่าสองร้อยคนใช่ไหม

ชาวบ้านเขายืนยันว่าไม่ใช่แค่สองร้อยเป็นพัน
ชาวบ้านเป็นพันล้อมรถตำรวจสามนายไว้แบบนี้ค่ะ
ตะโกนเคาะกระจกบอกออกมาคุยกันสิ
เขย่ารถจนสุดท้ายบานปลายเอาหินทุบกระจกรถจนแตกนะคะ
เรื่องนี้คนที่โดนจังเลยก็คือนายอรุชาค่ะ
เขาบอกว่า วันพุธที่ผ่านมาเนี่ย
เขาไปรับซื้อลูกหอยแครงจากชาวบ้าน
ปรากฏว่าอยู่ตำรวจก็เข้ามาจับเขา
หาว่าเขาทำผิดกฎหมายชี้แจงแล้วก็ยังบอกว่าเนี่ย
ให้เอาเงินมาห้าล้านโชคดีมาก
มีเด็กเห็นว่าตำรวจหนึ่งในสามเอาปืนจี้เขา
พอชาวบ้านได้ยินก็เลยเกิดเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้

ตอนนี้เบื้องต้นนะคะนายอรุชาบินมูซาคนนี้เขาก็มาแจ้งความ
กับตำรวจสังกัดกองบังคับการสืบสวน

เพราะว่าตำรวจสามนายนะเขาบอกว่าเขาสังกัดนี้
ว่าเขาถูกตำรวจขู่รีดเงินห้าล้านแลกกับการไม่เอาผิด
รับซื้อลูกหอยแครงขนาดเล็กไม่เกินหกมิลลิเมตร
เรื่องนี้ต้องไปดูก่อนว่ามันผิดกฎหมายจริงหรือไม่จริงนะในแง่นี้
คือนายเกียรติศักดิ์เกษมพันกุลประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เป็นคนออกมายืนยันเองเลยนะคะว่า
ชาวบ้านสามารถจับหอยแครงในพื้นที่ตรงที่เกิดเหตุตรงนั้น
ทำได้ โดยไม่ผิดกฎหมายแต่จับต้องจับโดยวิธีการธรรมชาติ
ซึ่งวันนั้นเขาก็จับโดยวิธีการธรรมชาติไง
พอทางประมงจังหวัดออกมาพูดแบบนี้วันนี้คือภาพที่เห็นอย่างนี้คุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็เลยไปจับลูกหอยแครงกันเต็มเลยค่ะ

บริเวณนี้คือบริเวณอ่าวบ้านดอนนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จะลงมาหาลูกหอยแครงกันเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันคือการต่อรายได้ต่อชีวิตให้กับชาวบ้านหลายคนเหมือนกันนะ
บางรายขายหอยแครงมีรายได้ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ยิ้มออกแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
นอกจากประเด็นเรื่องที่นายอรุชาโดนตำรวจรีดไถเงินแล้วใช่ไหม
จริงมันมีประเด็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วย
มีผู้มีอิทธิพลไปข่มขู่ชาวบ้าน
หลายต่อหลายปีโดนต่อเนื่องมาเนี่ยเลยไม่มีใครมากล้าจับกันเลย
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะก็คือว่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คลิปมาจากชาวบ้านค่ะ
เป็นเหตุการณ์ในวันที่สิบแปดพฤษภาคม
เนี่ยเป็นกำนันในพื้นที่คนนึงนะ

ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวบ้านเขาหาลูกหอยแครงกัน

ห้ามชาวบ้านหาหอยแครงเด็ดขาด
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของเขา

แล้วเขามากำนันมากับตำรวจสามนาย

ถ้าใครมาหาตรงนี้จะจับดำเนินคดีให้หมดเลย

ชาวบ้านเขาก็เลยโทรแจ้งฝ่ายปกครอง
แจ้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่สุราธานี
จนเจ้าหน้าที่ล่องเรือไปพบกับชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยืนยันว่า
บริเวณนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะ

ก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันว่าเหตุการณ์ที่นายอรุชาเจอเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าไปหาหอยแครงในพื้นที่ที่
ผู้มีอิทธิพลคนนั้นที่เขามาประกาศว่า

ก็เลยมีการเอาตำรวจมาเรียกหรือเปล่า
เรื่องนี้พลตำรวจโทจิรวัตรทิพย์จันทร์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดก็บอกว่า
อย่างที่บอกว่าสั่งให้ตำรวจสามนาย
ที่อยู่ในที่เป็นคนบอกว่าโดนไปรีดไถพ่อค้าคนนี้น่ะ
ไปช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจภูทรภาคแปดแล้ว
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ถ้าสมมุติว่าตรวจสอบแล้วผลออกมาว่า
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจริง
มีการเรียกรับเงินเพื่อให้ไม่ถูกดำเนินคดี
ก็คือการรีดไถเงินจริงอย่างที่เป็นข่าว
ก็จะดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดค่ะ

ไม่ใช่แค่พอเจอผิดแล้วแค่สั่งย้าย
มันก็ไม่ได้มีการลงโทษที่มันแบบเด็ดขาดอะนะ

ถ้าเกิดว่าไม่เป็นคดีความไม่เป็นเรื่องขึ้นมา